ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันแรกของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเ
ที่ประชุมวันนี้เห็นพ้องว่าต้องร่วมกันหาทางแก้ไขความขัดแย้ง

ส่วนนี้เป็นภาพการประชุมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีของไทยนะครับ
ได้แก่นายเอ็มมานูเอลมาครงประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
เจ้าชายมุธมัติบินซันมานบินอับดุลอาซีดอันซาอุด
มกุฎรัชกุมารและนายรัฐมนตรีของซาอุดีอาราเบีย
ซึ่งจัดขึ้นภายใต้หัวข้อการค้าและการลงทุนที่ยั่งยืน
หลังเสร็จสิ้นการหารือนะครับ
นายอนุชาบุรพชัยศรีโคศกรัฐบาล
ระบุว่านายมนตรีของไทยได้นำเสนอแนวคิด
หรือว่าเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจแนวใหม่
เพื่อพัฒนาแล้วก็ปรับให้ระบบเศรษฐกิจ
เปลี่ยนผ่านไปสู่การเจริญเติบโตอย่างสมดุลและยั่งยืน
ท่ามกลางผลกระทบจากโควิด สิบเก้า

ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่พุ่งสูงขึ้น
ความไม่มั่นคงด้านพลังงานและอาหารด้วย
ซึ่งผู้นำทุกคนต่างเห็นพ้องว่าเป็นผลกระทบสำคัญ
ที่มาจากสถานการณ์ความขัดแย้ง

จึงต้องร่วมกันเร่งหาแนวทางแก้ไขโดยเร็ว
รวมทั้งควรมีการพัฒนาดิจิทัลที่เท่าเทียมทุกเขตเศรษฐกิจ
เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงด้านการค้าการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพ
โศกรัฐบาลบอกว่าในครั้งนี้นะครับ
ทางสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเป็ก
ได้ยื่นเอกสารข้อเสนอแนะแนวทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ที่ต้องเร่งแก้ไขแล้วก็เดินหน้าให้กับผู้นำประเทศต่าง
พิจารณาแล้วก็ผลักดันเป็นนโยบายก้าวไปสู่การฟื้นเศรษฐกิจ
ให้ได้ตามเป้าหมายอย่างยั่งยืน
นี่นะฮะ หลังจากนั้นผู้นำเอเปกนะครับผู้นำประเทศต่างๆได้รับประทานอาหารกลางวันนะครับ
สื่อไทยแล้วก็สื่อต่างชาติด้วยก็นี่ตามไปเก็บภาพกัน
นะครับ เราก็พยายามถามท่านนายกนะฮะว่าเออเป็นยังไงบ้างการประชุมในครั้งนี้
หรือว่าเดินมาแล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยของศูนย์สื่อมวลชน

คุณผู้ชมคะคือวันนี้มันมีประเด็นดราม่าอยู่นิดนึง

กรณีที่ในศรีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีน
ไม่จับมือกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำเอเปกและภริยาที่จัดขึ้น
หอประชุมกองทัพเรือเมื่อคืนนี้แตกต่างจากผู้นำคนอื่น
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าจริงแล้วทางการจีนแจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ว่าของงดไม่ให้มีการสัมผัสจับมือหรือมอบของขวัญทางมือ
หลีกเลี่ยงการประชุมรวมกันแบบหลายคณะ
เนื่องจากทางการจีนเข้มงวดระดับสูงในการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า
ที่ยังคงระบาดอยู่ในจีนตอนนี้ค่ะ
แต่เมื่อช่วงเช้าในการทักทายก่อนเข้าร่วมประชุมผู้นำเอเป็ก
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ในสีจิ้นผิง
ก็เข้ามาจับมือทักทายกับพลเอกประยุทธ์และถ่ายภาพร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะคะ
ส่วนงานเลี้ยงอาหารค่ำผู้นำเอเป็ก
ค่ำคืนวานนี้ทางรัฐบาลไทยเสิร์ฟเมนูอาหารไทยสุดพิเศษ
พร้อมจัดการแสดงชุดใหญ่ที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดเตรียมไว้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโขนและการแสดงพื้นบ้านที่สะท้อนวัฒนธรรมของแต่ละภาค
รวมไปถึงการขับร้องของศิลปินชื่อดังของไทยนะคะ
ในลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ดูเหมือนว่าจะชื่นชอบโขนเป็นพิเศษค่ะ
ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้
ก่อนที่จะปิดงานด้วยการเชิญชวนให้ผู้นำทุกประเทศ
ร่วมกันสืบสารประเพณีลอยกระทงนะคะ
ส่วนอีกด้านหนึ่งค่ะผู้นำที่นานทีจะมาเยือนประเทศไทย
ค่ำวานนี้หลังเสร็จงานเลี้ยงอาหารค่ำ
คนที่ผ่านไปผ่านมาอย่างเป็นกันเอง
คือคืนก่อนเนี่ยค่ะมาครงก็ได้ชมการชกมวยไทย
ที่สนามมวยราชดำเนินนะคะ
ตวนบินโตนักมวยไทยชาวฝรั่งเศสเป็นผู้บรรยาย ในมาครงเนี่ยนำคลิปมวยไทย
โพสต์ในทวิตเตอร์ส่วนตัวด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือผู้นำฝรั่งเศสชื่นชอบมวยไทยมาก ชื่นชมมาก นี่คลิปนี้นะฮะ
นี่ค่ะ ไปดูถึงเวทีมวยราชดำเนินเลย อ่า แล้วโพสต์ทวิตเตอร์เลย
ส่วนค่ำคืนวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นการเข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาท
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ณพระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสหรือนายมาครงก็จะไปเยี่ยมชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพนะคะ
แล้วก็จะเดินทางกลับฝรั่งเศสคืนนี้ค่ะ ส่วน ความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
ราศดรหยุดเอเป็กสองพันยี่สิบสองนะฮะ
ผู้ชมครับก็อย่างที่ทราบตั้งแต่ช่วงเช้า
ที่เขามีความเคลื่อนไหวนะฮะเพื่อจะ
เดินทางไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสุริกิจให้ได้

เพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องต่างไปแสดงออกต่าง
แล้วก็มีการสกัดกั้นกันไว้นะครับ

ที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวมา
ถูกคุมตัวมาที่นี่มีอยู่ยี่สิบห้าคนนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะฮะ

เรียกร้องที่ด้านหน้าสอนอทุ่งสองห้อง
เพื่อขอให้ปล่อยตัวเพื่อนเขานี่นะครับ

พรุ่งนี้จะคุมตัวไปที่สารแขวงดุสิตนะครับ
ซึ่งสามารถไปยื่นประกันตัวกันในชั้นศาลได้นะฮะ
ส่วนมวลชนก็ปากหลักอยู่ที่นี่นะครับ
เพจภาคีศึกสิทธิมวลเพื่อประชาธิปไตย
อัปเดตอาการของหนึ่งในกลุ่มผู้ชุมนุมที่ถูกกระสุนยางยิงเข้าไปแล้วก็เข้าดวงตาพอดี
บอกว่าหมอผ่าตัดแจ้งว่าลูกตาทั้งลูกเนี่ยแตกละเอียด
วุ้นตาเลนตาจอตาเสียหายทั้งหมด
ต้องให้ยาฆ่าเชื้อและเฝ้าระวังการติดเชื้อ สองถึงสาม วัน
ตอนนี้หมอผ่าตัดเย็บดวงตาให้เป็นลูกตากลมเหมือนเดิม
แต่โอกาสกลับมาใช้งานได้เนี่ยน้อยกว่าร้อยละ
หนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ้าว